มีหลายครั้งที่เกิดเหตุการณ์คล้ายแบบนี้คนที่ทำงานกับเครื่องจักรเครื่องบดอะไรแบบนี้ค่ะ
ที่ลำปางค่ะเป็นคนงานหญิงที่โรงงานรับซื้อของเก่านะคะ
เขาก็อยู่กับเครื่องย่อยพลาสติกแล้วเขาเห็นว่าเหมือนกับมีพลาสติกติดอยู่ในเครื่อง
เอามือเอื้อมไปหยิบกะว่าจะเอาออกมามันจะได้สะอาด
แต่เครื่องทำงาน แขนเสื้อไปเกี่ยวกับเครื่องแล้วเครื่องดูดเข้าไปดูดเข้าไปทั้งตัวคุณผู้ชม
ทั้งหัวทั้งแขนถูกดูดเข้าไปจนแหลกเละคาเครื่องอะค่ะ
แล้วที่น่าแบบที่น่าประหลาดใจคุณพ่อกับญาติญาติเนี่ยนะบอกว่ามันมีเหมือนลางบอกเหตุหลายอย่างมากเลยเหตุการณ์เนี้ย
คืออยู่ดีก่อนที่เธอจะตายเนี่ยนะคะจิ้งจกตกลงมาตายที่จอมือถือของเธอ มีอีการ้องดังเจ็ดวันเจ็ดคืน ครับ
อีกาเดินตัดหน้าเธอก่อนเธอตายอะ และที่น่าเศร้ามากคุณพ่อของผู้ตายนะคะ
บอกว่าทำใจไม่ได้เลยเพราะคำสุดท้ายที่ได้ยินจากลูกสาวก่อนตายเนี่ยค่ะคือหนูรักพ่อ
เนี่ยค่ะคุณพ่อเจริญยาเสนอายุเจ็ดสิบสองนะคะเป็นพ่อของผู้เสียชีวิตค่ะผู้เสียชีวิตคือนางสาวธนพรสายวง
อายุสี่สิบห้าปีเป็นคนงานหญิงโรงงานรับซื้อของเก่า
เสียชีวิตค่ะเครื่องย่อยพลาสติกนะคะ
พ่อร้องไห้เลยพ่อแบบทำใจไม่ได้จริง
พ่อบอกว่าลูกสาวคงทำบุญมาแค่นี้
แต่ไม่คิดว่าจะเสียชีวิตกระทันหันแบบนี้

เดี๋ยวจะเอาเลขไปเสี่ยงโชคนะจะซื้อลอตเตอรี่ ลูกสาวบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเลขตามพ่อดีกว่าเพราะฝันฝันว่าพ่อตายเดี๋ยวจะซื้ออายุพ่ออะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วลูกสาวก็บอกพ่อว่าหนูรักพ่อนะ
นี่คือคำสุดท้ายที่ได้ยินจากลูกสาวก่อนลูกสาวเสียชีวิตนะคะ
ส่วนงานศพของนางสาวธนพรที่บ้านเลขที่สี่หมู่หนึ่ง
อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
คงไม่ต้องบรรยายว่าโศกเศร้าขนาดไหนนะคะ
ลูกชายของผู้ตายก็เป็นสามเณรญาติญาติก็มาร่วมงาน
ทุกคนต้องคอยปลอบใจพ่อของผู้ตายคือพ่อร้องไห้ตลอดเวลา
สามีของผู้ตายค่ะนายจิกรพลสายวงอายุห้าสิบ
บอกว่าภรรยาเป็นคนดีขยันทำงานมากชอบทำบุญแต่พูดบ่อย
พูดบ่อยว่าถ้าเป็นอะไรไปดูแลพ่อแม่ให้ด้วยนะ
แล้วสามีก็เล่าถึงเรื่องประหลาดที่เหมือนกับลางร้ายบอกเหตุ
ก่อนที่ภรรยาจะเสียชีวิตนะคะเดี๋ยวลองไปฟังดู

จะเดินลัดหน้าแกทุกวันเลย
ทีนี้ค่ะก็ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะได้ข้อมูลมาว่าเหตุการณ์มันเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
ผู้ตายเนี่ยเขาก็ยืนอยู่ข้างสวนชะล้างพลาสติกเขาเรียกกันว่าเรือนะคะ
ตอนที่ยืนอยู่เนี่ยมองเห็นเศษพลาสติกติดคาอยู่ที่เกลียวด้านล่าง
ทีนี้ค่ะก็เลยเอื้อมมือลงไปหยิบ
จังหวะที่จะทำความสะอาดออกให้หมดเนี่ยนะคะ
เอื้อมมือลงไปเครื่องจักรทำงานอยู่
แล้วแขนเสื้อ ไปเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องจักรเลยดูดแขนเสื้อแล้วก็ดูดแขนลงไปด้วย
เครื่องจักรแรงเยอะค่ะดูดเธอลงไปทั้งตัว
จนหัวแขนถูกดูดเข้าไปแล้วเครื่องมันบด
แหลกเหลวคาเครื่องแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ตัวพี่สะพ้ายนะคะนางทองเย็นสายวงฝันอายุห้าสิบแปดเขาอยู่ในเหตุการณ์นะคะ
เขาก็บอกว่าเห็นคาตาเลยอะ ตอนที่เครื่องจักรดูดแบบผู้ตายเข้าไปอะ

คือเขาไปติดในเครื่องจักรแล้วคือติดจนเครื่องจักรหยุดทำงานนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงดูหน่อยนะคะ พี่คนเนี้ยเพิ่นอยู่ตำแหน่งหำตำแหน่งหนึ่งเจ้าแล้วก็เปิ้นก็ไปดูเปิ้นก็ไปช่วยเพราะเปิ้นชอบคนไปขยันเปิ้นจะชอบไปช่วยคนนั้นคนนี้
ปิดแล้วก็ไปเปิดใหม่กะฮะ เออเพียงปิดแล้วเจ้าแล้วเบิ่นไปเปิดคนเดียวเบิ่นเนาะ พี่สะพ้ายบอกว่าน้องมีหน้าที่เก็บเศษพลาสติก
ตกอยู่ในพื้นโรงงานใส่ถุง
เป็นพนักงานดีเด่นของโรงงานด้วยนะคะ
ทำงานมายี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ
แล้วก็มีน้ำใจมากช่วยเหลือทุกคน
คือดีจนแบบคือทำทุกอย่างเกินหน้าที่
คือทุกคนรักไว้ใจเท่าแก่นี่รักมาก
เพื่อนร่วมงานก็รักมากหลังจากเกิดเหตุนี้นะคะ
เจ้าของโรงงานบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเหลือครอบครัว
แล้วก็ทางเจ้าของโรงงานมาเป็นเจ้าภาพงานศพด้วยนะคะ
เจ้าของโรงงานบอกว่าถือว่าสูญเสียคนเก่าแก่ของโรงงาน
แล้วก็เป็นคนที่ขยันทำงานมากจริง